ไม่มีใครมารีดไถมึงมองหน้ากูเนี่ยมันแม่กู
เนี่ยอยู่ซอยเนี้ยไปลงประธานเนี่ย
อย่ามารีดไถในซอยบ้านกูติดจงติดยาอย่ามายุ่งกับซอยบ้านกู นั่งเดี๋ยว
จับมึง
มึงค้นกระเป๋าเขาอีก ผู้หญิงแล้วมึงไปเอากระเป๋าไปที่มาแล้วที่สั่งเขาว่าให้เปิดกระเป๋า
ทำไมห้าวขนาดนี้คะ ยังไงคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณกำลังจะงงทีมงานเอากลับไปที่โวยวายเมื่อกี้ก่อน
เดี๋ยวอธิบายคลิปก่อนคือเมื่อกี้คุณกำลังจะงงว่า
ผู้ชายเสื้อแดงไม่ใช่คนก่อเหตุนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่
เขาโวยวายก็จริงแต่คนก่อเหตุนั่งอยู่บนพื้น
พี่เสื้อแดงเขาเป็นคนตรงนั้นในชุมชน
เขาเดินมาด่าคนก่อเหตุ แล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์เห็นไหมที่อยู่แถวนั้น
และชาวบ้านแถวนั้นมายืนกันรุมด่า
แล้วที่สำคัญมีจังหวะถีบกันปุบปับปุบปับ
อ่าเห็นไหมอ่าไม่จบนะคะนี่นะคะ
เดี๋ยวมีจังหวะที่มีวินมอเตอร์ไซค์คนนึงเหมือนกัน
บอกโอ้โหทนไม่ได้อย่ามาก่อเหตุแบบนี้

แล้วพี่วินมอไซค์ค่ะมันมันพ้นกล้องไง
แต่จริงข้างในเขาก็ถีบไปอีกป้าบนึง

อก็แจ้งจริงแหละนี่แหละค่ะ
จังหวะนี้เนี่ยพอมันเกิดความวุ่นวายปุ๊บ
พี่เสื้อแดงเขาไม่ใช่ผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิด
เขาเข้าไปด่าคนก่อเหตุ
ค้นกระเป๋าผู้หญิงทำไมเมายาเปล่าเนี่ย

เอาเท้าถีบไปสักทีนึงก็แล้วกันแล้วก็บอกเลยว่า
มาก่อเหตุในซอยนี้นะเออข้าเป็นรองประธานตรงนี้อยู่นะ
แล้วก็เลยให้คนเนี่ยโทรเรียกตำรวจมาจับตัวค่ะ อะคุณผู้ชมคะ
ตอนที่ระหว่างปุบปับปุบปับกันแน่น่าจะโดนอีกมีคนเข้าไปห้ามนั่นแหละค่ะ
เจ้าของคลิปนะคะในติ๊กต๊อกเขาระบุข้อความไว้ด้วยว่า
อันตรายมากครับมีโจรมารีดไถเงินผู้หญิง
ชาวบ้านจับได้อะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
แถวพหนโยธินกรุงเทพค่ะ
พอคลิปออกไปโอ้ชาวเน็ตคอมเมนต์กันเต็มเลย
เขาบอกว่า ถ้าผู้หญิงมาเจอแบบนี้มันจะหวาดภาวะนะ
ก็ดีขอบคุณพี่ในชุมชนที่ช่วยกันดูแล

แต่ก็อยากจะมีแบบบอกแนะนำพี่เสื้อแดงหน่อยว่า

แล้วก็ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงเป็นไปได้
เรียกตำรวจมาจัดการเลยดีกว่าค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรงนี้หน่อย
มันเป็นซอยประหลโยธินสี่สิบเจ็ดค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับคุณมาโนธนะคะ
อายุห้าสิบแปดปีพี่คนนี้แหละที่เป็นรองประธานชุมชนนะคะ

ก็คือพี่เสื้อแดงในคลิปนั่นแหละค่ะ
และอีกคนนึงก็คือผู้เสียหายนะคะ

ตัวคนก่อเหตุเนี่ยจะเดินรีดไถเงินคนอื่นไปทั่ว
คนแถวนั้นชาวบ้านเขากลัวกันหมดในซอย
แล้วก็มาเปิดกระเป๋าเสื้อผ้าของตัวเขาเองด้วยนะคะเขาบอกว่า

ผู้ชายคนก่อเหตุไม่ยอมตามมาด่าว่าเขา
แล้วเขาก็บอกด้วยนะว่าลักษณะคล้ายกับคนเมายา
หยิบของในกระเป๋าเป้ของตัวเขาเอง

ทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
สุดท้ายก็เลยรวมตัวกันแล้วก็จับตัวเขาไว้ได้
แล้วเขาก็นั่งกองอยู่ที่พื้นถนนแบบนั้นอย่างที่เห็น
และทีนี้นายมาโนธนะคะพี่มาโนธก็คือพี่เสื้อแดง
พี่เขาเล่าแบบนี้บอกว่าเข้าใจนะ
ชาวเน็ตบอกว่าให้ผมใจเย็นหน่อย
เขาบอกจริงผมมาพูดดีก่อนแล้วนะ
แต่เหมือนกับตัวคนก่อเหตุทำท่าทางจะใช้กำลัง
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็ต้องใช้กำลัง
หยุดผู้ชายคนนี้เหมือนกันก่อนที่ตำรวจจะมาจับตัวไป
ก็เข้าใจว่าอยากจะให้ผมใจเย็น

ผมก็แค่เสียงดังขู่มันเอาไว้ก่อนอย่างนั้นเองอะ คือในเป้เขามีอะไรเราไม่รู้เพราะในมันอยู่ในเป้อย่างเงี้ยเราไม่รู้เรารู้ว่าเออลุกไม่ได้ไม่ให้ลุกอย่างเดียว
พวกเรามันดูแลกันในกลุ่มพวกผมก็ดูแลกันอยู่แล้วเนี่ย คือพูดง่ายๆทั้งองค์กรน่ะเขาดูแลกันอยู่แล้ว อะล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่